เรายังตามกันต่อเรื่องของการหายตัวไปของหนุ่มอบตสโหนที่จังหวัดศรีสะเกษ
หายตัวไปถ้านับวันนี้เนี่ยย่างเข้าสู่วันที่แปดแล้วนะฮะ
ครอบครัวเขายังคงมีความหวังทำทุกอย่างแล้ว
เรื่องของพิธีกรรมแลกไก่แลกชีวิตทั้งเรื่องของการแต่งงานกับลูกสาวผี
ต่างนานาทั้งเรื่องของการไปไหว้สารตายาย
ล่าสุดมีพระรูปหนึ่งนิมิตเห็นว่านุ่มคนนี้เขาถูกลักพาตัวไป
คุณผู้ชมครับแต่ว่าพาไปดูเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก่อน
ว่าครอบครัวเขาตามหาทำอย่างไรกันบ้างนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยพ่อของผู้สูญหายชื่อชื่อว่านายสมพงษ์เทศขัน
เป็นพ่อของนายอมรเทพเทศขันเป็นพนักงานอบตที่หายตัวไปนะฮะ
เมื่อวานนี้เนี่ยพ่อเขาพร้อมกับญาติญาติเดินทางไปที่ชายป่า
นะฝั่งด้านทิศใต้ของปากกระปือปวงนะฮะบ้านโคกี่
เป็นจุดที่อมรเทพเขาหายตัวไปนี่แหละนะ
หลังจากที่เพื่อนเพื่อนของเขาเนี่ยฝัน

หายตัวไปใช่ไหมเพื่อนฝันว่าถูกคนจับขา

พอไปถึงก็ปรากฏว่าไปเจอบ่อน้ำจริง
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมมันอยู่ในป่า

มันจะมีร่างมีร่องรอยของนายอมรเทพหรือเปล่า
แต่ก็ไม่เจอสิ่งผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ
ไม่เราก็มองเห็นไหมมองเห็นคนที่จับขาเราไหม
ไม่เห็นครับ รู้ว่า เขาจับ ขาขา อืม แต่ รู้สึก

เรานึกสภาพออกไหมว่าไอ้ตรงที่ถูกจับขาน่ะมันเป็นตรงไหน

ที่เป็นพระของวัดหนองคล้านะฮะเข้าไปทำพิธีเปิดป่า
พระรูปนี้ก็บอกกับนักข่าวว่า คือไม่เชื่อว่านาย
มรเทพจะหลงป่าหรอกนะฮะเพราะว่าหลังจากที่นายอมรเทพ
นาเองท่านก็เชื่อว่านายอมรเทพเนี่ยน่าจะไปอยู่ในทางทิศทั้งสาม
ทิศนี้ได้แก่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนืออะไรแบบนี้นะฮะ
เดียวกันท่านเองก็นิมิตเห็นว่า

ถูกพาตัวไปหรือว่าเป็นการลักษณะพาลักพาตัวไปเนี่ยครับ
จากผู้ชายสองคนนะฮะ
ลักษณะรูปร่างสูงใหญ่ผิวดำนะฮะ
แต่ไม่เห็นว่าคนที่พาไปพาไปจากตรงไหน

นะแล้วชายสองคนที่พาตัวไปเนี่ยก็บอกไม่ได้ว่าเป็นคนหรือเปล่า

ที่ญาติญาติเขาเชื่อกันตามที่ร่างทรงบอกหรือเปล่า

ก็คิดว่ามีคนมันมันเหมือนกับอะไรนะ

อืม

มองไม่ชัดน่ะ

ตะเคียนไม่ได้เกี่ยวหลวงตาคิดว่าต้นตะเคียนไม่เกี่ยวนะ

ก็คล้ายอมรเทพเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่นำเสนอไปแล้วแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะฮะ

ก็เข้าไปช่วยงมหาไอ้บ่อน้ำเนี้ย

ก็ไม่รู้ว่าจะมีร่องรอยหรือเปล่า
งมหากันไปงมเท่าไหร่ก็งมไม่เจอ

อมรเทพหายไปไหนถ้าเขานับ

ไม่รู้ว่าหายไปเป็นเรื่องของ

หรือเขาอาจจะจงใจหายออกไปอยู่กับคนอื่นหรือเปล่า

เรายังคงตามกันต่อจนกว่าจะมีความคืบหน้านะครับ